คุณผู้ชมอีกหนึ่งเคสนะคะมียิงกันเมื่อวานนี้

ยิงกับแก๊งเด็กบ้าน คือเด็กช่างก็คือเด็กที่เรียนแบบช่างเทคนิคเทคโนอะไรอย่างงี้ถูกไหมคะเด็กบ้าน
เมื่อวานนี้หน้าโรงเรียนสุเหล่าบ้านม้าค่ะ
ตรงถนนเรียบมอเตอร์เวย์ต่อเนื่องกับซอยพัฒนาการ ห้าสิบ
มีคนเจ็บสองคนซึ่งก็มาจากทั้งสองฝ่ายนั่นแหละนะคะ
ฝ่ายเด็กช่างเนี่ยเป็นนักศึกษาเทคโนชื่อดังย่านรามคำแหงอายุสิบแปดปี
คนนี้โดนยิงเข้าหัวไหล่กับขาซ้ายค่ะ
ส่วนฝั่งเด็กบ้านนะคะคนเจ็บคือนายสุชินเนี่ยค่ะอายุสามสิบสามปีนะคะ
ถูกยิงเข้าที่หน้าท้องได้รับบาดเจ็บ
ตรวจสอบเบื้องต้นเจอมีดเป็นสิบเล่มนะคะ
วันนี้เราส่งคุณเนติชาวนักข่าวลงพื้นที่ไปตรวจสอบเรื่องนี้ค่ะ
เราได้ภาพจากกล้องวงจรปิดมานะคะตรงมัศยิตแห่งหนึ่ง
ห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณสองร้อยเมตรนี่ค่ะ
จะเห็นว่ากลุ่มของนายสุชินเนี่ยค่ะขี่รถกันมาสามคันแต่มาไวไปไวมากนะคะ
ภาพในกล้องวงจรปิดเนี่ยคือหกโมงยี่สิบสองนาทีเมื่อวานนี้ค่ะ
ขี่ผ่านไปที่โรงเรียนสุเหล่าบ้านม้า ใช้ความเร็วค่อนข้างจะเร็ว
จากนั้นวงจรปิดจุดเดิมตอนหกโมงยี่สิบสี่นาทีคือผ่านไปแค่สองนาทีเท่านั้นเองนะคะ
กลุ่มของนายสุชินก็ขี่รถกลับมาค่ะ
คิดว่าน่าจะเป็นช่วงหลังจากที่นายสุชินถูกยิงได้รับบาดเจ็บแล้ว
เป็นการขี่เข้าไปในซอยพัฒนาการห้าสิบสามเพื่อจะกลับไปยังบ้านพักขอความช่วยเหลือนะคะ
ที่อยู่ตรงข้ามโรงเรียนสุเหล่าบ้านหมา
ก็ตรวจสอบในพื้นที่เขาบอกว่าคราบเลือดเนี่ย
ก็ยังมีจางอยู่เลยค่ะของคนเจ็บนะคะ

หลอดแกเห็นเหตุการณ์เมื่อวานนี้แกเล่าแบบนี้ค่ะ

เห็นกลุ่มของวัยรุ่นอะ

แล้วก็ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นสามนัด
พอเธอออกไปดูก็เห็นวัยรุ่นล้มลงไปนอนกับพื้นแล้วอะค่ะ

มารับตัวคนเจ็บส่งโรงพยาบาล
มีมียังมีรอยเลือดอยู่นะ

เห็นเด็กมันล้มอยู่อยู่ฝั่งฝั่งตรง
นั้นนะคะ ค่ะ หลังหลังหลังจากที่ก่อนก่อนที่เด็กจะล้มเราเห็นว่าเกิดอะไรขึ้นก่อนหน้านั้น

แล้วป้าก็ออกมาก็เห็นเด็กล้ม
เด็กน่าจะมาจาก ทางทางสแตมฟอร์ดนะลูก ค่ะ
ตอนที่ได้ยินเสียงปืนเนี่ยตอนนั้นกี่นัด

จ้ะ นักข่าวเราก็ลงพื้นที่ไปที่บ้านของนายสุชินนะคะ
ฝั่งเด็กบ้านที่ได้รับบาดเจ็บถูกยิงเข้าที่ท้องค่ะ
บ้านอยู่ที่ชุมชนเรียบทางรถไฟซอยพัฒนาการ ห้าสิบสาม

ก้อยเป็นแม่ยายของนายสุชิน

ก้อยเล่าบอกว่านายสุชินเนี่ยก็เพิ่งจะมาอยู่บ้านเธอได้ไม่ถึงปีนึงเลย
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยป้าไม่รู้หรอกว่าเกิดจากอะไร
แต่เมื่อวานเนี่ยก็เห็นนะว่าลูกเขยกลับมาที่บ้านรอบนึง

แล้วกู้ภัยก็รีบพาตัวส่งโรงพยาบาล

ก็ตอนเย็นอะ ตอนตอนตอนเย็นเลยอะ เขายิงโดนยิงก็กลับมาแค่นั้นเองไม่รู้เรื่องอะไรเลย ตอนเย็น
เขาก็กลับมาที่บ้านด้วยหลังจากโดนยิง กลับมาถึงเขาเล่าอะไรคุณแม่ฟังบ้างอะครับ ใช่
มันไม่มีการเล่าอะไรหรอกเพราะว่ามันฉุกระหก กู้ภัยก็เอาไปแล้วอย่างเงี้ย อืม
คือจนปัจจุบันยังไม่รู้เลยแม้แต่อาการเขาฉันก็ยังไม่รู้เลยยังไม่รู้เรื่องกัน
ป่าเด็กจะกลับมาจากทางโน้นฉันก็นอนแล้ว ครับ
ได้คุยกับภรรยาของนายสุชินก็บอกว่าตอนนี้อาการนายสุชินพ้นขีดอันตรายแล้วนะคะ
แต่ยังต้องรักษาอาการอย่างใกล้ชิดเพราะว่ากระสุนเนี่ยไปโดนอวัยวะใกล้กับลำไส้
เธอเองก็ต้องลางานไปดูแลสามีที่โรงพยาบาลค่ะลูกก็ต้องเรียนหนังสือนะคะ
บอกว่าปกติสามีไม่เคยไปมีเรื่องทะเลาะกับใครเลยนะแต่ก็ยอมรับแหละว่าสามีเธอก็เป็นคนใจร้อน
คิดว่าเรื่องเมื่อวานจริงแล้วเนี่ยต้นเรื่องอาจจะมาจากการเข้าใจผิดกันหรือเปล่า
เพราะเมื่อวานตามไปดูที่โรงพักเนี่ยไม่รู้จักกับกลุ่มวัยรุ่นที่ก่อเหตุเลย การเข้าใจผิดกัน น่าจะเป็นการเข้าใจผิดกันเพราะว่าเราไปดูกลุ่มน้องเมื่อวานเนี้ยเราก็ไม่รู้จักน้องสักคน หน้าก็ไม่คุ้นสักคน มั่นใจว่าเป็นการเข้าใจผิด อืม อืม อืมแล้วฝั่งน้องได้มาคุยอะไรกับเราไหมพี่แบบขอโทษหรืออะไรประมาณนี้มีไหมยังไม่ได้เจอใครเลยค่ะ
แต่ก็จะฝากแค่ว่าผู้ก่อเหตุแค่ว่าถ้าจบเรื่องนี้แล้วก็ขอให้รู้ว่าที่เนี่ยไม่ได้มีอะไรอย่างนั้น
หรือว่าอย่างที่คิดเลยเป็นแค่เด็กบ้าน เด็กบ้านในซอยอยู่ด้วยกันแค่นั้นเอง
คุณเนติชาวได้คุยกับหนึ่งในกลุ่มของนายสุชินนะคะอายุสิบห้าปีเป็นเยาวชนค่ะ
บอกว่าเมื่อวานเนี่ยกำลังขี่รถกลับบ้านกับนายสุชินก็บังเอิญไปเจอคู่กรณีขี่สวนมา
บีบแตร่ใส่แล้วกวักมือเรียกจากนั้นก็เป็นการขี่รถไล่ตามกันมาค่ะ
ฝั่งเขาก็รีบขี่หลบหนีแล้วก็พาเพื่อนกับนายสุชินย้อนกลับไปจุดเกิดเหตุอีกครั้ง
เพราะตั้งใจจะไปเคลียร์แต่กลายเป็นว่าถูกอีกฝ่ายเนี่ยยิงปืนใส่หลายนัดเลย
ฝั่งเขาก็เลยยิงปืนสวนกลับไปเพื่อป้องกันตัวค่ะก็เลยเป็นที่มาที่ว่าเจ็บกันทั้งสองฝ่ายนะคะ
แต่ถ้าถามว่ารู้จักกับคู่กรณีมาก่อนไหมคำตอบคือไม่รู้จักค่ะ
ทีนี้ผมมาเจอฝั่งเขาครับขับเข้ามาสวนกันแล้วเขาก็บีบแต่กวักมือเรียกพวกผม
ผมก็หันไปมองปุ๊บเขาก็วนไล่พวกผมแล้วผมรู้แล้วว่าเหมือนเขาจะไล่ตามมา
ก็ออกตามไปตามไปดูก็ไปเจอจุดเกิดเหตุครับตรงจุดเกิดเหตุ
เสร็จปุ๊บผมก็ลงมาถามเขาว่าจะเอาไงมาไล่พวกผมทำไมใช่ไหมครับ
เขาก็ไม่ตอบเขาแต่เขาถือมีดไว้นะครับเขาถือมีดกับไอ้นั่นไว้รอแล้ว
ทีนี้พี่ผมก็ขับมาเขาก็ควักปืนมาเลยครับเขาควักปืนมายิงใส่พวกผม
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในพื้นที่ของตำรวจสนประเวทนะคะซึ่งเราติดต่อถามไปเนี่ย
สนประเวทบอกว่าจับตัวคนก่อเหตุได้แล้วค่ะ ซึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ครับ
ไม่ได้เป็นเรื่องขัดแย้งสถาบันไม่ได้เป็นคู่อริเก่าหรืออะไรเลย
มันเป็นการเขม่นกันซึ่งหน้าค่ะเบื้องต้นโดนข้อหาหนักนะคะพยายามฆ่าค่ะ
ประกาศรายชื่อผู้โชคดีวันที่ หนึ่ง มีนาคม สองพัน